สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในจับตาเตือนภัย

วันนี้หลายจุดหลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ถ้าหากใครออกจากบ้านแต่เช้าคงจะได้เห็นสายหมอกปกกลุ่มค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้บริเวณความกดอากาศสูง
ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่นำเอาความเย็นมาเยือนเมืองของเราได้อ่อนกำลังถอยร่นออกไปนะครับ
แน่นอนถอยร่นแบบนี้ก็ทำให้สถานการณ์พายุสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ต้องจับตามองนะครับ
นี่คือพายุไข่ตั๊กที่ กำลังจะอ่อนกำลังอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ลงสู่บริเวณทะเลอันดามันก่อนที่จะกลายเป็นกลุ่มฝนต่อไปในบริเวณอ่าวเบงกอ
แล้วก็ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยมีการเลื่อนขึ้นไปนะครับ
ตั้งแต่บริเวณทางตอนล่างแล้วก็ตกกระจายไปถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางนะครับ
เน้นอาจจะตกหนักหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
ในช่วงที่พายุผ่านในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
และนอกจากนี้เองถึงแม้ว่าตอนนี้มรสุมตะวันออกเชียงเหนือ
ซึ่งเป็นมรสุมฤดูหนาวจะอ่อนกำลังลง
แต่ว่าจากกำลังความดึงดูดของหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากพายุลูกนี้
ก็จะเหนียวนำทำให้คลื่นลมนั้นยังคงแรงอยู่นะครับสูง สองถึงสี่ เมตรครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษดังนั้นใครที่จะลงใต้ฝั่งอ่าวไทย
คงต้องเตรียมรับมือสถานการณ์คลื่นสูงดีนะครับเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง
ส่วนบริเวณทางตอนบนลมหนาวอ่อนกำลังลงแบบนี้ก็ทำให้อากาศนั้นเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
ตอนกลางวันแดดก็จะแรงอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวตอนเช้าอย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่า
ก็คงจะต้องระวังเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเพราะว่าหมอกนั้นอาจจะลงจัดหนาจัดในบางจุดบางพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะตามเขาตามดอยต่างก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเมืองไทยของเรานะครับ
บริเวณทางตอนบนเราจะได้เจอลมหนาวอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ